ก่อนให้ดูคลิปถามดอมกับพี่เบิร์ต
พี่ใช้เครื่องเชื่อมเหล็กที่ใช้แก๊สเป็นไหม?

ถ้าไม่เชี่ยวชาญ ไม่งั้นแล้วอาจจะเกิดแบบนี้ค่ะ อา

ระเบิดต่อหน้าเลยนะ ต่อหน้าเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่งคล่อมมันอยู่ด้วยนะ
เหมือนไฟช็อตมันลามตามเส้นเห็นไหมคะ
ทุกคนวิ่งหนีตายออกไปหมดเลย

คือคิดว่าคิดว่านะน่าจะไม่มีความชำนาญในการใช้อุปกรณ์แบบนี้
ปรับระดับวาวผิดพลาดหรือเปล่านี่นี่ค่ะเห็นไหม

เกือบระเบิดถ้าระเบิดนี่เป็นเรื่องอื่นเลยนะคะ
สะบัดเลยอะเห็นไหม สะบัดเลย อะ แค่นี้ ก็น่ากลัว แล้ว
เนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วช่างอีกคนนึงเนี่ยตั้งสติได้วิ่งกลับมาปิดวาวที่ถังแก๊ส

เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรเครื่องเชื่อมเหล็กที่ใช้แก๊สเหรอ
อืม เนาะคือเราเองเนี่ยไม่มีความรู้เลยไม่มีความรู้เลยเนี่ยน่าจะไม่ชำนาญนะคนที่เขาถ่ายคลิปไว้เนี่ย หรือใช่ หรือไม่ก็อุปกรณ์มันอาจจะมีปัญหา คือไม่รู้ว่าไอ้
ที่ช่างไปเปิดวาวเนี่ย เปิดแบบไม่ชำนาญก็เลยปรับอะไรผิดหรือเปล่า อืม ค่ะ ใช่ คือใครปรับอะไรไว้ก่อนหน้านี้เพราะพี่คนนี้มาใช้
ก็เลยแบบลืมปรับอะไรหรือเปล่านะคะแต่เอาล่ะคือเนี่ยอู่ช่างระวังเหตุจากสายลมสายแก๊สเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้เตือนกัน
นะเอาคลิปนี้มาเตือนกันคือไม่ต้องรู้หรอกว่าเกิดที่ไหนอย่างไรแค่เห็นคลิปเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์ได้แล้วนะ ค่ะ ครับ